ก่อนเนี่ยคุณผู้ชมเราเพิ่งเล่าข่าวกันไปเกี่ยวกับเหมือนโปรเจกต์พิเศษ
นั่นคือทั้งหมดทั้งมวลคือลูกศิษย์ของหม่อมน้อยนั่นเองนะคะ
ปรมาจารย์ระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงค่ะ
เอามาร่วมประชันฝีมือกันไปปล่อยภาพออกมาเนี่ยตะลึงกันทุกคนเลยนะคะ
นี่เดี๋ยวจะให้ดูภาพกันคุณผู้ชมสวยทั้งนั้นเลยเป็นภาพดูแบบว่าย้อนยุคสไตล์วินเทจโบราณโบราณ
นะคะเอาภาพขึ้นมาเลยค่ะเนี่ยค่ะทั้งแต้วณฐพรแพนเค้กเขมนิดแม่แอปทักษะออนมาริโอเมาเลอร์นะคุณผู้ชมดูสิ
โอ้โห สวยจริงอลังการจริงคือแค่เห็นแค่ภาพถ่ายเนี่ยเชื่อได้เลยว่าแฟนเนี่ยอยากรู้แล้วว่าโปรเจกต์พิเศษเนี่ยคืออะไรกัน
ก็ได้คำตอบว่าเป็นโปรเจกต์นี้เป็นความลับนะพี่แจ๊ค
เราก็ยังไม่หยุดต่อค่ะถามต่ออีกจะถามใครดี
ถ้าไม่ใช่เจ้าของโปรเจกต์หม่อมน้อยเลยอืม
หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลค่ะ
หม่อมน้อยให้สัมภาษณ์ผ่านวีดีโอคอลกับบันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกเลยนะคะ
คุณหม่อมน้อยจริงค่ะบอกว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยนี่คือการเวิร์คชอปลูกศิษย์ของหม่อมเอง
เหมือนเป็นการฝึกปลือฝีมือของทุกคนในฐานะนักแสดงค่ะ
ให้ได้รับบทบาทที่ยากมากขึ้นเรื่อย
แล้วก็ไม่ใช่พระเอกนางเอกเท่าที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้นะคะ
มีเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกเพราะว่ามีรายชื่อของคุณบอยปกรณ์ด้วย
เดี๋ยวจะมีภาพสวยเหมือนดาราท่านอื่นให้ได้ดูกันด้วยนะคะ
ผลงานของหม่อมน้อยเนี่ยแฟนอาจจะได้เห็นโปรเจกต์นี้
พัฒนาออกมาเป็นหนังหรือว่าละครเวทีก็ได้ค่ะ
คุณผู้ชมไปฟังเสียงสัมภาษณ์หม่อมน้อยกันหน่อยค่ะ
เขาก็มาตึกปรือในบทที่ยากมากในบทที่ฝรั่งเขียน
มีการซ้อม มีการซ้อมลองถ่ายรูปลองถ่ายเป็นวิดีโอ

ถ้าเผื่ออะไรดีๆอะฟ้าฝนมัน มันเริ่มเปิดเปิดโควิดเบาลงเป็นใจ
มันแม้มันอาจจะมีข่าวดีก็ได้
อย่างหนึ่งคือคนเราต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเอง
วันนี้เล่นดีอยู่แล้วพรุ่งนี้คุณจะต้องเล่นได้ดีกว่า
โควิดซาเมื่อไหร่คงได้ดูโปรเจกต์ของหม่อมน้อยแน่นอนค่ะ